มีคนที่เขาใช้ติ๊กต๊อกนะฮะเอาคลิปนี้มาลงครับ
คุณผู้ชมช่วยฟังหน่อยแล้วบอกหน่อยว่าเสียงนี้มันเหมือนเสียงอะไรครับ

เสียงไม่รู้อ่ะ

ประตูนรกเปิดแล้วหรือเปล่า

มันเหมือนในฉากภาพยนตร์เลยคือคนที่เอามาโพสต์เนี่ยนะฮะ
ได้ยินเสียงอะไรแบบนี้ก็เฮ้ยออกมาเปิดดู
เฮ้ยมาจากไหนอะนะ
มันเกิดอะไรขึ้นวันสิ้นโลกหรือเปล่า
นี่แหละครับมีคนบอกว่าอยู่ชนบุรีก็ได้ยินเหมือนกัน
ล่าสุดชาวเน็ตมาเฉลยแล้วคุณผู้ชมว่าเสียงอะไรฮะ

เป็นเสียงของบริษัทกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่ง

มันต้องมีการระบายก๊าซออกมาปุ้ย

แล้วพอระบายก๊าซออกมาเสียงอันนี้แหละ
มันเป็นเสียงที่ตอนที่ก๊าซมันพุ่งออกจากถังน้ำมันออกมา

คืนกลางคืนอย่างนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ